คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
เราได้เจอกันทุกอาทิตย์กับดีเจพี่อ้อยนะคะสวัสดีกันทั่วหน้าเลย
ตอนนี้คำถามทยอยส่งเข้ามาเยอะมากแต่ยังไงก็ตามจะทยอยต่อไปให้ถึงที่สุดนะคะ
หลายคนอยากได้คำตอบ บางคำถามแค่อยากได้คำปลอบก็มีค่ะ ยินดีเสมอนะคะ
ความรักเป็นเรื่องที่เราคุยกันไม่รู้จบอยู่แล้วล่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดกับใคร
เราพูดได้ว่าโอ้ซ้ำอะเฮ้ยเรื่องเก่าๆแต่พอเกิดกับเรามันจะกลายเป็นเรื่องใหม่
ที่เราไม่แน่ใจแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะเพราะว่าปัญหาหัวใจเนี่ย
มักเป็นจุดอ่อนของทุกคนอยู่แล้ว แม้ว่าตอนนี้นะคะ จะมีการพยายามหาตัวช่วย
ที่จะทำให้เราเจ็บปวดจากความรักน้อยลงล่าสุดเลยพี่อ้อยอ่านข่าวเจอ
และผู้คนรอบกายสามารถสัมผัสได้ทางโสตประสาทมีผลดึงดูดเพศตรงข้ามด้วย
ล้ำถึงขั้นนั้นนะพอโหลดแอปพลิเคชันนี้เสร็จปั๊บจ่ายเงินปั๊บ
เขาจะมีแผ่นค่ะแจกมาให้ให้เราขูดกระพุงแก้มแล้วก็ส่งกลับไป
ไม่ตรงปก ไม่ตรงภาพ ไอ้นี่หลอกกันนี่นา จะเกิดยากขึ้น แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
กับเราตรงกับเราจะเป็นรักดีๆได้ขนาดไหน
เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามคนสองคนได้มาเจอกัน
จะด้วยฟ้าลิขิตจะด้วยโซเชียลลิขิต
เดินชนกันหน้าลิฟต์หรืออะไรก็ตาม
แต่จะมีแค่ใจกับใจเท่านั้นที่บอกได้ว่า
รักของเราจะเดินหน้าไปได้ไกลแค่ไหน

คนที่เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองมาก่อน

หนูเองอยากจะขอเล่าความรักของหนู
ที่ทำให้หนูดูเป็นคนโง่มาก

ความรักไม่มีใครโง่ไม่โง่
มันมีแค่ยอมหรือไม่ยอมเท่านั้นแหละเนาะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตหนูค่ะ
เขาทำให้หนูรักจนนำไปสู่ความผูกพัน
หนูรักเขามากรักจนเชื่อเขาหมดใจ
ทุ่มตัวทุ่มใจไว้ใจเขามาก
ตอนนี้เนี่ยหนูคุยกับเขาได้ปีกว่าแล้ว
แม้ว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันเพราะเขาติดงานบ่อย

และหนูเองก็เฝ้ารอจังหวะที่จะได้ไปเจอกับเขาอีก
จนวันหนึ่งค่ะเป็นสายของเขาที่โทรเข้ามา
พอเห็นเบอร์ปั๊บหนูดีใจมากเลยรีบรับสาย
แต่ปรากฏว่าเสียงปลายสายกลับกลายเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง
นั้นเนี่ยหนูนึกในใจเลยว่า
ว่าโดนเขานอกใจแน่
เขาแอบไปมีกิ๊กแล้วแน่เลย
แต่เมื่อได้คุยไปคุยมากับผู้หญิงคนนี้

จริงแล้วคนที่เป็นกิ๊กอะหนูนั่นแหละ

เขาคบกับผู้ชายที่หนูคุยด้วยเป็นแฟนกันมาสามปีแล้วค่ะ
ที่บ้านทั้งสองฝ่ายรับรู้ทุกอย่าง
เขาไม่อยากให้หนูเข้าไปยุ่งกับคนของเขาอีก
ไม่อยากให้หนูทำให้ความสัมพันธ์ของเขาต้องแตกแยก

และก็มีคำถามมากมายเกิดขึ้นมาในหัว
ที่เจ็บที่สุดคือคิดว่าเขาไปมีคนอื่น
แต่เราเองดันกลายเป็นคนอื่นในชีวิตเขา

ทั้งที่แรกหนูคุยกับเขา

เขาพาไปเที่ยวไปรับไปส่ง

หนูไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้

หนูยังร้องไห้ตลอดเลย
นะคนเราที่เริ่มต้นก็หลอกแล้วอะค่ะ

ว่ามันไม่ใช่แค่การมาหลอกอย่างเดียวนะ
แต่เหมือนกับเขาดูถูกเราตั้งแต่ต้นว่า

คือเห็นเขากับแฟนเปิดตัวกันจริงจัง

มันเป็นความรักที่รักกันจริงใช่ไหม

หนูไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะต้องทำยังไง

ต้องให้เขารับผิดชอบความรู้สึกของหนูบ้างไหม

จมอยู่กับความเสียใจแบบนี้ไปคนเดียวคะ

ไม่สำคัญเท่าเขาคบซ้อนค่ะ

คนบางคนนะทำให้เราได้เรียนรู้ว่า
คำว่ารักเนี่ยมันอาจจะออกเสียงง่ายค่ะ
เขาก็เลยพูดไปทั้งที่ข้างในไม่ได้รู้สึก

ผู้หญิงคนนั้นคงจะเศร้าไม่ใช่น้อยนะคะ

พยายามโทรไปไล่ผู้หญิงคนนั้นคนนี้

ก็ใช่ว่าเขาจะไม่มีคนอื่นไปอีกนะคะ
การได้เป็นเจ้าของผู้ชายหลายใจอย่างเป็นทางการ

วันที่รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่เรา

อยากให้น้องลองเมตตาหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง

น้องเห็นแล้วนะว่าใครโชคร้ายกว่า

แต่รักกันก็ต้องทำตัวให้น่าไว้วางใจด้วย
บางทีไอ้ความเชื่อใจเราก็ใช้ผิดคนนะ
ตอนที่น้องบอกว่าอุ๊ยน้องรักเขามาก

เห็นไหมว่าบางทีความเชื่อใจที่มันมากเกินไป
ความเชื่อใจนั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายหัวใจเรา
คำว่าสัญญาณอันตรายยังใช้ได้เสมอนะคะ
บางคนชอบพูดว่าความรักทำให้คนตาบอด

เรามักจะเลือกมองแต่สิ่งที่เราอยากมองเท่านั้น
คนเรานะคะน้องคะจะมีงานมากแค่ไหนก็ตาม
ถ้ามีใจนะเดี๋ยวก็ต้องทุรนทุรายมาเจอกันให้ได้อยู่ดีแหละ
แต่ถ้านานมาทีประเภทแบบเอออยู่ใกล้ก็ดีไม่มีก็อยู่ได้

ว่าเวลาน้อยหรือไม่ค่อยรักกันแน่
คนคนหนึ่งบางทีเสียเข้าไป
อาจจะน่าดีใจกว่าได้เข้ามานะพี่ขอพูดคำนี้อีกที

เพราะว่าคนที่เรารักเราก็อยากเอาแต่ใจ

ร้องไปเลย ร้องเยอะ
พอน้ำตาแห้งก็ตบแป้งแล้วค่อยเดินหน้าต่อ
น้องถามว่าต่อจากนี้จะต้องทำยังไง
ควรจะบอกกับเขาไหมว่าตอนนี้หนูรู้สึกยังไง
ให้เขารับผิดชอบความรู้สึกของหนูบ้าง
หรือว่าควรจะอยู่นิ่งจมกับความเสียใจคนเดียว
คือเรื่องนี้พี่ว่าไม่เกี่ยวกับควรหรือไม่ควร

ถ้าน้องคิดว่าอยากยอมเป็นผู้ถูกกระทำ
นอนช้ำๆอยู่เงียบๆก็เป็นสิทธิ์ของน้อง

ไม่มีผลอะไรต่อชีวิตเขาอยู่แล้วค่ะตอนนี้
แค่แฟนเผลอก็เลยมาหาของแถมเป็นสีสันชีวิต
แต่ถ้าเป็นพี่นะพี่จะติดต่อเขาอีกครั้งหนึ่ง

และก็บอกเขาด้วยว่าไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะ
สงสาร เธอเหนื่อยพอละ
เหนื่อยที่ต้องโกหกคนนั้นทีคนนี้ที

ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องตามห่วงเธอกับเรา
เราไม่ไปต่อสู้เอาคนหลายใจมาไว้เป็นของตัวเองแน่นอน
มาบอกแค่นี้ล่ะ แล้วก็วางสาย จบค่ะ

สิ่งที่พี่บอกให้ทำมันเหมือนจะง่ายนะ
แต่กับคนที่น้องมีใจยังไงก็ทำยาก
แต่ไม่รู้สินิดนึงพี่ก็อยากให้ทำ

เขาจะต้องมารับผิดชอบความรู้สึกอะไรของหนู

พี่ว่าเขาอาจจะยังไม่มีความรู้สึกนี้ด้วยซ้ำอะค่ะ
เดินออกจากชีวิตคนเห็นแก่ตัวคนนี้เร็วเท่าไหร่
ความเจริญยิ่งเข้ามาสู่ชีวิตเร็วเท่านั้น

สักนิดน้องแสดงตัวหน่อยเถอะว่าน้องรู้แล้ว

เห็นผู้หญิงเป็นของเล่นที่เล่นง่าย

เขาคงรู้แล้วล่ะมั้งว่าเงียบไปแบบนี้คงเทแล้วล่ะ
ไม่สิคนไม่ใช่ของนะคะ
ไปวางทิ้งไว้ที่ไหนไม่ต้องรับผิดชอบอะไรกัน

หรือเราที่เป็นคนอื่นสำหรับแฟนเขา

คือเขาไม่รักเรามากพอ

ที่ไม่ต้องรอเป็นวิตามินรวมกับใคร

ตอนนี้พี่ว่าแค่นิ่งให้ได้ก็เก่งมากแล้ว

คนที่เรารักไม่ได้น่ารักมากพอ

เขารักเราน้อยเกินไปถึงมาหลอกให้รัก

อยู่ดีก็กลายเป็นมือที่สามมืออาชีพไปเลย
เคยอ่านเจอชื่อหนังสือเล่มหนึ่งพี่อ้อยชอบมากค่ะ
สิ่งไหนเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ
เพราะในทุกเรื่องแย่มันซ่อนข้อดีอยู่ในนั้น
เรื่องนี้ที่กำลังทำให้เราเสียใจ
เรื่องดีที่ซ่อนไว้คือเราได้รู้แล้วว่า
กับคนคนนี้ไม่ควรเสียเวลาชีวิตให้เขานานนัก
ได้เวลารักและกลับมาฟื้นฟูหัวใจตัวเองได้แล้ว

อี พี ต่อไปเป็นคำถามจากน้องผู้ชายบ้าง

เฝ้ารอความรักจากผู้หญิงที่เขารักมาสองปีละ
ผู้หญิงก็เหมือนกับ ไม่รู้นะเท่าที่พี่อ้อยอ่าน
น้องถามพี่อ้อยว่าควรรอต่อไปไหม
และถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขารอไม่เคยเกิดขึ้นจริง

ฟังมาถึงขนาดนี้หลายคนมีคำตอบแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปรอฟังคำตอบกัน อี พี หน้าแล้วกัน
ดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ

ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร